คุณแม่บอกว่าขอความเป็นธรรมให้ลูกฉันหน่อย
ลูกอายุ สิบสี่ ฮะไปซื้อของ
ปรากฏว่ามีผู้ชายรุ่นราวคราวพ่อสองคนนะเดินมาประกบ
คนหนึ่งตบหัวคนหนึ่งโชว์ปืนข่มขู่
แล้วบอกว่าไปตรวจฉี่ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นตำรวจ
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่และนี่คือหลักฐานครับ
ให้ดูช็อตแรกที่น้องผู้ชายโดนตบหัวก่อนนะครับ
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะฮะ
หลังจากนั้นอ้าว เดี๋ยวคุณดูนะฮะคุณขวัญคุณผู้ชม

แล้วคนนี้เขามาพร้อมกับเหมือนมีปืนอยู่ในมือด้วย
มาพร้อมกับปืนไม่พอทำทีทำท่าเหมือนกับว่าจะโชว์บัตร
แล้วก็บอกว่าต้องไปตรวจฉี่นะ
นี่คือภาพวงจรปิดที่ร้านขายของมาแล้วครับอีกคนหนึ่ง
คู่กรณีกลายเป็นว่าผู้ใหญ่สองคนทำแบบนี้กับเด็ก
ผู้ใหญ่รังแก่เด็กหรือเปล่าเนี่ย แล้วไปทำเขาทำไมอะคะ?
นั่นสิครับคำถามนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันกับคุณแม่ของน้องผู้ชายอายุ
นั่นแหละที่เอาคลิปหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจ แล้วแม่งงกับสองคนนี้ไม่พอนะฮะ
งงกับตำรวจด้วยว่า เอ้าล่าสุดตำรวจจะให้ไกล่เกลี่ยยอมความมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ที่ร้านขายของครับอยู่ในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
น้องอายุสิบสี่ไปซื้อของรอจ่ายเงินปรากฏว่าผู้ชายสองคนนี้
คนหนึ่งเสื้อดำแขนยาวใส่หมวกแล้วมีคาดไฟฉายเดินมาแล้วตบหัวแล้วหัวเราะแล้วพูดประมาณว่าเล่นไม่ได้เหรอ พ่อมึงกูยังตบมาแล้วเลย อ้าวน้องก็พยายามเฉยอีกแป๊บหนึ่งครับผู้ชายอีกคนมาพร้อมกับปืนฮะ อีกคนหนึ่งก็เสื้อยืด อ้าวโอ้โฮ
สีเขียวๆนั่นนะฮะใส่หมวกแก๊ปแล้วมี ปืนถือไว้ที่มือซ้ายสัก พักเหมือนโชว์บัตร ค่ะ โอ้โ ฮ
แล้วมาตรวจมาค้นมาจับจับจับอะไรน้องอะ เนี่ยแบบนี้ฮะ แล้วบอกว่าต้องไปตรวจฉี่ อ้าวค่ะ
แล้วพยายามหยิบวอขึ้นมา เหมือนส่งสัญญาณสื่อสารใช้วอสื่อสาร อ่าวอนี้เรียกวอนั้น อืมอา
อะไรแบบนี้นะครับ พาน้องออกไปนอกร้านแล้วบอกว่าไปตรวจฉี่ปรากฏว่าญาติญาติเขาเห็นไง ค่ะ
อยู่หน้าร้านเขาไม่ยอมฮะญาติบอกเลยทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
ผู้ชายสองคนนี้เริ่มตกใจก็เลยบอกว่าเออเออไปก็ได้ไม่อยากมีเรื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า มีนาช่วงสองทุ่มครับ ทำเกินกว่าเหตุไหมผู้ใหญ่รังแกเด็กไหม
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้แล้วคนที่ถือปืนที่บอกว่าขอไปตรวจฉี่หน่อย
คุณไม่ใช่ตำรวจคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่นี่นะฮะไม่พอครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหคู่หูสองคนนั้นเนี่ยเป็นคู่แสบเลยนะฮะ
ไม่ใช่แค่รู้สิ บางคนเจอกับตัวด้วย โอ้โฮ
มีงานทำบุญกระดูก ก่อนหน้า นี้ ก็มีการ จัดระเบียบความเรียบร้อยใน หมู่บ้าน ตา ตา ของเรื่องอะไรของแล้วถึงที่สุด
บอกว่ารถคุณอย่าเพิ่งไปนะให้รถยนต์ไปก่อน
ผู้ชายที่ถือปืนนะฮะพอรถผ่านไปได้แป๊บหนึ่งเขาวนกลับมาแล้วเอาปืนมาจ่อหลังแบบนี้
คือทำไมคุณถือปืนไปไหนทุกที่เลยเหรอเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณแม่เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สภ.นาศักดิ์
ตำรวจไม่รับแจ้งความนะกับ สิ่งที่ลูกคุณแม่เจอ ค่ะ

จนกระทั่งรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คู่หูคู่แสบเขาทำแบบนี้ฮะ พอดีว่าน้องก็อายุไม่ถึงเป็นเยาวชนแต่ว่ามาทำพเนียค่ะมันเกินกว่าเหตุ ครับ อืม อาจจะเป็นคนรู้จักก็จริงแต่ว่าไม่สม
มาถือปืนถืออะไรมาคู่เด็ก

คือสองคนเนี่ย สร้างเหลืองไว้ไล่เหลืองหมาก
ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่นี่คนอื่นก็เหมือนกัน
เข้าโรงเรียนได้คนแต่เขาทำได้ไม่ได้
อ้าว แปลให้ฟังแบบนี้แล้วกันครับ
เท่าที่แปลได้นะก็คือหลายคนเจอแบบนี้
แต่ก็ทำอะไรกับคู่หูคู่แสบสองคนนั้นไม่ได้
แล้วมาถือปืนแบบนี้ทำแบบนี้กับเด็กมันเกินไปหรือเปล่า
หลังจากไปแจ้งตำรวจตอนก่อนหน้านั้น
ปรากฏว่าติดต่อกลับมาแล้วนะครับ

ทางฝั่งของสองคนนั้นเขาบอกว่าอยากจะขอไกล่เกลี่ยยอมความ
คุณแม่มาโรงพักหน่อยแม่เลยงง
ล่าสุดครับทีมข่าวของเราโทรสอบถามไปยังสภ.นาศักนะฮะ
ตำรวจชี้แจงแบบนี้ครับฟังคุณตำรวจหน่อยครับ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องก็เรียกผู้เสียหาย
และฝั่งผู้ก่อเหตุมาพูดคุยกัน
ก็คิดว่าไกล่เกลี่ยคุยกันแล้วด้วยดี
ก็นึกว่าคุยและเคลียร์กันจบไปแล้ว
กรณีที่ผู้ชายถือปืนคนนั้นเนี่ยนะฮะ
เขาเดินควงปืนถือปืนและอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสภ.นาศักดิ์

และถ้าหากว่าสุดท้ายผู้เสียหายไม่ยอม

สามารถแจ้งดำเนินคดีได้ตามกฎหมายต่อไป
ตำรวจบอกมาแบบนี้เปิดทางไว้ให้แล้ว
ขึ้นอยู่กับคุณแม่แล้วก็หลักฐานทั้งหมดแล้วล่ะฮะ
ถ้าคุณแม่รู้สึกไม่ปลอดภัยก็ยืนยันแจ้งความเอาผิดฮะ
คนในพื้นที่ก็บอกไม่ปลอดภัยเหมือนกันด้วยนะคะ